ไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่าไปที่ฉะเชิงเซา

แต่ไม่แน่ใจว่าเคยไปเดินในซอยนี้หรือเปล่า

ไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไรไปเดินซอยนี้มีหมอรักษาให้หมดเลย

แลนด์มาร์คของฉะเชิงเทรา ทั้งซอยมีแต่คลินิก
นี่ไงตามคลิปนี้เลยรักษาโรคอะไรได้บ้าง

ทั้งคนและสัตว์เลยนะครับ ใช่น้องคิง
ค่ะเขาไปเที่ยวกันไปกับเพื่อน
แล้วซอยนี้โอ้โหคลินิกเพียบเลย
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเพื่อนบ้านอยู่ฉะเชิงเศร้าพาเที่ยว
แล้วดูพามานี่
เรียกได้ว่ามาถนนเส้นนี้รักษาได้ครบทุกโรคค่ะ
แต่การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะคะ

คือก่อนหน้านี้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรใช่ไหมคะ
แล้วก็ถามเพื่อนว่าเอ๊ะมีที่เที่ยวอื่นอีกไหม

เธอก็นึกว่าจะพาไปร้านอาหารไปกินข้าวไปอะไร
นี่มาตะลุยซอยนี้ค่ะ

ก็มีแต่แบบร้านรวงคลินิกของคุณหมอเต็มไปหมด

ถนนเส้นนี้มีชื่อว่าถนนพาณิชย์
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าถนนสายกลาง
เป็นที่รู้กันดีว่าถ้าป่วยไข้หรือเจ็บป่วยด้วยโรคใดแล้วอยากจะหาหมอ
มาซอยนี้ค่ะ มีหลากหลายคลินิกมาก ถนนเส้นนี้ระยะทางยาวประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ครับ
คลินิกสองฝั่งเลยค่ะรวมแล้วสักประมาณสามสิบสี่คลินิกได้

นี่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนับให้เลยคุณผู้ชมลองดูป้ายดูนี่
นี่ไงมีหมอบอยมีร้านโรงพิมพ์สลับมานิดนึง

นี่ทันตแพทย์ก็มี ปวดฟันก็ก็ได้ ครับผม
ปวดหัวปวดตาปวดฟันปวดท้อง

ทีนี้เราไปคุยกับผู้มนุยการโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเซา

ชัยเริกลิมปะวัฒนสิริอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
บอกว่าถนนเส้นนี้เมื่อก่อนเป็นแหล่งค้าขาย
มีร้านโชว์หวยร้านขายเครื่องสำอาง

แต่ว่าร้านพวกนี้ซบเศร้า

ตัวคุณหมอเองมาเปิดคลินิกที่ถนนเส้นนี้เป็นร้านแรก

แต่มีคลินิกที่เปิดก่อนหน้าอีกนะ

ทีมข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมถนนเส้นนี้คลินิกเยอะขนาดนี้

ทีนี้นายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ

นายทรงฤทธิ์สินถาวรอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
บอกว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ห้าสิบปีแล้ว
เห็นชาวบ้านเข้ามารักษากับหมอในซอยนี้เยอะเลย
คือมาจากแทบทุกอำเภอของฉะเชิงเซาเลยนะคะ

เพราะว่าเขารู้กันว่าถนนเส้นนี้มีคลินิกเยอะ
แล้วก็คลินิกในถนนเส้นนี้ก็เป็นลูกหลานคนแปดริ้วนี่แหละค่ะ
ก็จะมีการเปิดให้บริการในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
หมายความว่าถ้าเจ็บป่วยก็ลองมาที่ถนนเส้นนี้ได้ค่ะ

แต่คลินิกตรงนี้คือถูกต้องแล้วก็มั่นใจได้นะครับ